กระทบกับชาวบ้านฝั่งไทยเยอะมากนะฮะ
ไปดูที่อำเภอเชียงคานกันก่อนนะ

รวมทั้งที่อำเภอปากชมที่จังหวัดเลยเอง
มันเห็นสันดอนทรายเนี่ยหลายกิโลเลยนะเรือ
ขนส่งสินค้าไม่สามารถจะแล่นผ่านได้
เกาะแก่งกลางแม่น้ำโขงก็โผล่มาให้เห็น
บางที่ก็สามารถเดินข้ามไปที่ฝั่งลาวได้เลยนะฮะ
ก็ทำให้เกษตรกรริมแม่น้ำโขงนั้นไม่มีน้ำใช้
แต่ว่าแน่นอนเราไม่ยอมแพ้
ชาวบ้านใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส
ส่วนที่การประปาส่วนภูมิภาคเลยก็ชี้แจงว่าตอนนี้น้ำยังเพียงพอต่อการผลิตการประปาจ่ายให้กับประชาชนใช้
เพียงแต่ว่าน้ำในแม่น้ำโขงมันก็แห้งขอดเนี่ยเพราะว่าเขื่อนของลาวเขาไม่ปล่อยน้ำมานะ
ซึ่งระดับน้ำโขงช่วงไหลผ่านจังหวัดหนองคายนะคุณผู้ชมไปดูที่หนองคายกันต่อเลย
มันต่ำกว่าตลิ่ง สิบเอ็ดจุดสี่ เมตรค่ะระดับเนี่ยอยู่แค่แปดสิบเซนติเมตรเท่านั้นเอง
ถือว่าลดลงไปอีกนะคะจากวันอังคารเนี่ยอีกห้าสิบเซนติเมตร
ถือเป็นการทุบสถิติต่ำที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีแล้ว
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่ต่อหม้อโผล่เลยค่ะ
ใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวนี่แหละโป๊ะแพร่เรือที่จอดไว้ต่างเกยตื้นแบบเนี้ย
เขาไม่ได้เอาขึ้นมาจอดนะน้ำมันลดมากอะค่ะ
ส่วนบริเวณพันโขดแสนไคร้หรือว่าโขดหินกลางน้ำโขง
ที่ปกติจะมีน้ำระหว่างสองเมตรครึ่งถึงสามเมตรครึ่งอะแห้งขนาดที่ว่าเดินไปเท้าก็ไม่เปียกอะค่ะ

ส่วนการประปาส่วนภูมิภาคหนองคายก็ประกาศเย็นเมื่อวานนี้บอกว่า
ขอหยุดจ่ายน้ำชั่วคราวก่อนเพราะว่าน้ำโขงเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็ว
สูบน้ำดิบก็สูบไม่ได้ต้องหยุดจ่ายน้ำชั่วคราวนะคะ
การประปาเองก็เร่งหาทางแก้ไขอย่างเร่งด่วน
เพื่อที่จะให้กระทบกับผู้ใช้น้ำให้น้อยที่สุดค่ะ
ไปต่อก็อีกหนึ่งจังหวัดก็คือนครพนมนะฮะอยู่ติดลำน้ำโขงนี่แหละ
ระดับน้ำในแม่น้ำโขงอยู่ที่สองเมตรครับลดลงต่อเนื่องวันละสิบเซนติเมตร
ขณะที่ลำน้ำสาขาอย่างลำน้ำอูลำน้ำสงครามลำน้ำก่ำ
แล้วก็ลำน้ำห้วยเป็นลำห้วยต่างลดลงเหลือ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
และลดลงอย่างต่อเนื่องเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาภัยแรงขาดน้ำ
แล้วก็เตือนเกษตรกรนะครับให้สำรองน้ำป้องกันข้าวกล้าพืชผลการเกษตรยืนต้นตายนะครับ
ปิดท้ายกันที่บึงการนะคะน้ำเนี่ยแห้งจนกระทั่งสันดอนทรายโผล่ให้เห็นเลยเนี่ยค่ะ
ระดับน้ำวัดได้อยู่ที่สามเมตรเท่านั้นเอง
ส่งผลต่อการโดยสารเรือข้ามฝั่งไทยลาวเป็นอย่างมากนะคะ
ต้องวิ่งอ้อมสันทรายด้วยความระมัดระวัง
ด้านสำนักข่าวลาวก็เผยแพร่ประกาศโครงการเขื่อนไฟฟ้าไซยบุรีค่ะ
เขาบอกว่าจะปิดประตูน้ำเขื่อนระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม
ทำให้ระดับน้ำเหนือเขื่อนเพิ่มขึ้น
เพื่อทดสอบเครื่องปั่นไฟฟ้าหน่วย
แล้วก็น้ำท้ายเขื่อนจะลดลงอย่างรวดเร็ว
หลังการทดสอบเสร็จถึงจะปล่อยน้ำลงแม่น้ำโขงตามปกติ
อืม รออีกสักระยะหนึ่งแล้วกันนะครับ